คุณผู้ชมครับล่าสุดทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมมือกันกับภาคเอกชน
นะครับล่าสุดมีการไปตั้งศูนย์สร้างโอกาสธุรกิจไทยจีนขึ้นมาครับ
แล้วก็ต้องการจะเปิดตลาดไปยังมณฑลอื่นของประเทศจีน
แล้วก็มีการไปตั้งศูนย์นี้เป็นแห่งแรกของโลก
เป็นโอกาสของนักลงทุนจากประเทศไทยแล้วนะครับ
ศูนย์นี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ
บนพื้นที่แสดงสินค้า สามพัน ตารางเมตร ในศูนย์สร้างโอกาสธุรกิจไทยสู่จีน
โดยทีมบริหารในพื้นที่มณฑลกวางตุ้งที่มีประสบการณ์ด้านการค้า สามารถปลดล็อกเรื่องการขยายตลาดในจีนได้อย่างครบวงจรค่ะ
อย่างที่ที่เพื่อจะขยายช่องทางการจัดจำหน่ายให้มากที่สุดในประเทศจีน
ในพิธีเปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการมีนักธุรกิจจีนจาก สิบห้า มณฑลจำนวน สองร้อย ราย ให้ความสนใจสินค้าไทย
ศูนย์สร้างโอกาสธุรกิจไทยสู่จีน จึงสร้างระบบการจัดการสินค้า ให้ผู้ประกอบการจีนสามารถทดลองตลาดของสินค้าก่อน
ค่อยตัดสินใจซื้อล็อตใหญ่ลดความเสี่ยงด้านการลงทุนค่ะ
ทำให้ผู้ประกอบการชาวจีนนั้นนะคะ สามารถเลือกซื้อสินค้าบางส่วนค่ะ
รวมถึงซื้อทีละปริมาณไม่มาก

รวมถึงทำให้ทราบความต้องการของลูกค้า
ซึ่งหลังจากผู้ประกอบการทราบแล้วนะคะว่า

เพื่อประกอบการตัดสินใจในการทำการซื้อขายระหว่างผู้ประกอบการด้วยกันค่ะ
สามารถให้ข้อมูลสินค้าได้อย่างละเอียด
คือธุรกิจค้าปลีกรายย่อยในกวางตุ้งและมณฑลอื่นๆ
ที่จะขยายสาขาไปยังเมืองรอง
อดคล้องกับตัวเลขธุรกิจค้าปลีกในจีนที่ขยายตัวถึง สอง หลักต่อปี
พร้อมตั้งเป้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเพิ่มผู้ประกอบการสินค้าไทย
ที่มีคุณภาพและศักยภาพในการผลิตให้เต็มศูนย์ที่ สองร้อย ราย
ส่วนลูกค้าหลักคือกลุ่มชนชั้นกลางของจีนที่ สองถึงสาม ปีจากนี้จะเพิ่มจำนวนเป็น เก้าร้อย ล้านคน
ซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเป็นผู้การันตีให้ซื้อสินค้าได้อย่างมั่นใจค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน